เพราะว่าที่นี่นะคะบอกเลยว่าเขามีการทำการเกษตร
ปลูกผักเลี้ยงสัตว์แบบออร์แกนิค

โอ้โหต้อง one hundred percent ใช่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยค่ะถ้าคุณไปแล้วเนี่ยที่อุดรออร์แกนิกฟาร์ม
คุณจะไปพบกับคุณนิโคลัสอินเนสเทลเลอร์ชาวอังกฤษ
อะไรคือเราเรียนกันมาแค่นี้

ไปที่นี่อุดรออร์แกนิคฟาร์มนะคะ
เลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่สามบ้านโนนคามตำบลเชียงพิน

คุณนิโคลัสกับคุณแสงมารีอินพักทันอายุห้าสิบห้าปีภรรยาของคุณนิโคลัสนะ
และก็คุณเจนนิเฟอร์อินเนสเทเลอร์ลูกสาว ผมเกลียดลิ้นคุณ ลูกสาว
เขาก็มาต้อนรับแล้วก็พาไปเยี่ยมฟาร์มของเขาเห็นไหม
คุณลูกสาว ลูกสาวอายุยี่สิบสี่ปี เป็นลูก
โฟกัสที่ฟาร์มก่อนตอนนี้
เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้เขามาให้องค์ความรู้เรื่องของ
การทำการเกษตรแบบออร์แกนิค
แล้วพาไปเยี่ยมชมฟาร์มด้วยพื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะคะ

ก็ฟาร์มขนาดใหญ่ร้อยไร่อยู่ที่บ้านนาแองตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมือง
คุณนิโคลัสบอกว่า นิโคลัสว่าไง
มาอยู่ที่อุดรก็เห็นว่าที่นี่มีความหลากหลายของพันธุ์ปลา

ตีปากคุณนิโคลัสเหรอ พูดดีๆก็ได้ ตีปากคุณนี่แหละน้องใบตองเอาดี ไม่ต้องสำเนียงเขา

คือเขาบอกว่าที่นี่มันมีความหลากหลายของพันธุปลาแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยหลวง
แล้วเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเหมาะแก่การทำการเกษตรแบบผสมผสาน
โอ้โหสุดยอดเลยเป็นฝรั่งหัวใจไทยของแท้
และคุณแสงมรีภรรยานะเขาบอกว่าเขาเนี่ยพื้นที่แปดไร่ของฟาร์มของเขาเนี่ย
แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และขุดบ่อเลี้ยงปลา
ส่วนที่ดินหนึ่งร้อยไร่ก็จะหมุนเวียนกันไปเลี้ยงวัวบ้างเลี้ยงหมูเลี้ยงห่าน
แล้วดูเขาทำแบบเป็นจริงเป็นจัง
ลูกเขาสิ โอ้ดูโอ้ดีดี
คือรูปร่างกำยำสวยงามเลยเจ้าวัวตัวนี้
นึกว่าหมาตัวว่าง
ปัจจุบันนะคะเขาปลูกข้าวหอมมะลิด้วย

รวมถึงเลี้ยงวัวนมวัวเนื้อ
ไก่เนื้อไก่ไข่หมูและห่าน

เขาดูแบบเป็นคนที่แบบมีความสุขกับการทำแบบ

แล้วก็มีอีกร้อยไร่ที่เลี้ยงสัตว์

ความเขียวขจีเหมือนธรรมชาติกลับคืนมา
เขาบอกว่าอยากให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุดเลย
ใครสนใจนะเข้าไปดูกันได้
หรือว่าทางช่องทางโซเชียลทุกทาง
ใช่ใช่ หน้าตาของคุณนิโคลัสเนี่ย
แล้วเขาจะถ่ายคลิปลงกับคุณลูกสาวเขา
แล้วลูกสาวเขาที่เป็นลูกครึ่งเขาจะพูดภาษาไทยนั่นแหละ
แล้วจะถามคุณพ่อว่าทำไมเราต้องปลูกต้นไม้ต้นนี้
หรือทำไมเราต้องแบบเลี้ยงสัตว์ลักษณะแบบนี้
เนี่ยคุณลูกสาวเหมือนจะเป็นคนตัวนำเรื่อง

เออดิฉันเหมือนเคยเห็นคุณพ่อ ดีนะ
ให้ความรู้ในช่องทางที่เสพกันง่าย
เข้าใจกันง่ายเข้าถึงกันง่ายได้เรียนรู้ด้วย
ลองไปตามกันดูต่อนะจ๊ะ
อุดรอุดรออร์แกนิคฟาร์มค่ะในเพจนะคะ